ส่วนใครที่วางแผนไปเที่ยวที่ขอนแก่น สงกรานนี้
งกรานเนี่ยถนนข้าวเหนียวเขาดังนะใช่ค่ะ
เป็นการจัดงานที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคอีสานสำหรับเทศกาลสงกราน
นี่คือบรรยากาศปีปีไหนไม่รู้แหละปีที่ผ่าน
ปีที่เคยเล่นได้ที่ไปได้ที่จัดกิจกรรม

ปีที่แล้วจัดไม่ได้ค่ะเนี่ยทุกปีนะคะ
กิจกรรมของเขาก็คือคลื่นมนุษย์เขาจะทำคลื่นมนุษย์
ปีนี้ฟังนะคะ ยกเลิก ยกเลิกไปเลยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดทางเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วงดจัดกิจกรรมบนถนนข้าวเหนียว
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแสงสีเสียงต่างขบวนแห่นางสงกราน
รวมถึงคอนเสิร์ตหลังจากที่ในพื้นที่ขอนแก่น
ไปพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะเพิ่มขึ้นอีกสองราย
ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ
บริเวณบึงแก่นนครในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
กิจกรรมปีนี้ค่ะ แปดถึงสิบสอง เมษายนเท่านั้นนะคะ
อะไรที่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมก็ยังคงจัดอยู่
ย้ำว่า แปดถึงสิบสอง เมษายนนะคะ
อดรับกับก่อนหน้านี้ที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อขอนแก่นค่ะ
ออกประกาศคำสั่งฉบับที่สามสิบ
ห้ามจัดคอนเสิร์ตในช่วงสงกรานยี่สิบหกอำเภอ
จนถึงสิบแปดเมษายนนะคะ
อกจากนี้ยกระดับความเข้มงวดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
โควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
หลายคนจองตัวไปแล้วสิ
ไม่เป็นไรลองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่มันใกล้เคียงไปเที่ยวดู

หลายคนอาจจะเริ่มคุ้นชินแล้วก็เริ่มปรับตัวได้

ว่าเราจะสามารถมีความสุขร่วมกันในสถานการณ์แบบนี้ยังไงได้บ้าง